และในวันนี้เองนะคะวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ

เป็นเขตเจ็ดของจังหวัดขอนแก่นแทนตำแหน่งเดิม
ก็คือนายธวัฒน์ต่อเจริญสุขจากภักดิ์เพื่อไทย

คือเปิดหีบตั้งแต่แปดโมงที่ผ่านมาแล้ว
จนถึงตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วเนี่ยนะคะ
ชั่วโมงที่ผ่านมากรกตบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่ตรวจพบเรื่องของการทุจริตเลยนะคะ

เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะ

ค่ะบรรยากาศของการเลือกตั้งซ่อม
สเขตเจ็ดจังหวัดขอนแก่น

ที่ถูกตัดสิทธิ์ออกจากคดีจ้างหวานฆ่านะคะ

ก็ได้ลงมาตรวจความพร้อมที่หน่วยเลือกตั้งที่สาม
วัดสิทธิการามด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ยืนยันกับผู้สื่อข่าวนะคะว่า
จนถึงตอนนี้นะคะยังไม่พบเรื่องทุจริตที่มีการร้องเรียน
นำเสนอข่าวก่อนหน้านี้ค่ะ
บรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่สามที่สาราอเนกประสงค์วัดสิทธิการาม
อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะก็คึกคักตั้งแต่เช้า
มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งมาเตรียมความพร้อม
ซึ่งทันทีที่เปิดหน่วยเลือกตั้งก็มีประชาชนในพื้นที่

ทางนี้นะคะจากการสอบถามประชาชนที่มารอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ซึ่งก็พบว่าบางคนเดินมารอเพื่อที่จะสำรวจรายชื่อนะคะ
ที่บัญชีรายชื่อที่หน่วยเลือกตั้งค่ะ
แต่ว่าบางคนนะคะมาถึงหน่วยเลือกตั้งแล้วลืมนำบัตรประชาชนมา
ต้องกลับบ้านไปที่ กลับบ้านไปเอาบัตรประชาชนก่อนค่ะ
ขณะที่นายอิทธิพรบุญประคองนะคะประธานกรรมการการเลือกตั้ง
ก็ได้มาสังเกตการณ์พร้อมกับเปิดการลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งนี้นะคะ
นายอิทธิพรเปิดเผยว่าตนเองมาลงพื้นที่เพื่ออบรม
และรณรงค์การเลือกตั้งตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งทุกอย่างนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี
ยืนยันว่าจนถึงตอนนี้นะคะยังไม่พบเรื่องการทุจริตของการเลือกตั้งค่ะ
ส่วนข้อร้องเรียนการทุจริตก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการ
เพราะกรกตจังหวัดต้องตรวจสอบและจะส่งข้อมูลไประดับภาคและกกตตามลำดับค่ะ
ส่วนปัญหาที่หลายหน่วยเลือกตั้งยังไม่มีการติดบัญชีรายชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นนะคะ
นายอิทธิพรก็ยืนยันว่าทุกหน่วยเลือกตั้งค่ะจะต้องติดรายชื่อล่วงหน้าก่อน ยี่สิบห้า วัน
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าส่วนใหญ่ติดตามกฎหมายแต่อาจมีตกหล่นไปบ้างซึ่งก็ไม่เป็นปัญหาอะไรไปฟังเสียงของประธานกกตค่ะ

ก็เรื่องคงอยู่ที่จังหวัดกำลังพิจารณาอยู่ครับว่า

ดำเนินการต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ

ประชุมเตรียมความพร้อมสอบถามสอบถามปัญหาวันนั้นนะคะ
จังหวัดได้มีการรายงานปัญหาอะไรยังไงให้

ส่วนข้อร้องเรียนเรื่องข้าราชการวางตัวไม่เป็นกลางนั้นนะคะ

ที่ผ่านมาค่ะทางกรกตได้ดำเนินการย้ำกับข้าราชการมาโดยตลอดนะคะไม่ใช่

ว่าการเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายต้องได้รับโทษค่ะ

ผู้สมัครเลือกตั้งหมายเลขสามนะคะ

หรือประชาชนเลือกตั้งในวันนี้กากบาทหมายเลข๓

เนื่องจากศาลได้มีคำสั่งเพิกถอนรายชื่อ
ผู้สมัครออกจากการเป็นผู้สมัครรับการเลือกตั้งซ่อมเขตเจ็ดในครั้งนี้แล้วค่ะ
สำหรับจำนวนผู้มีใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งสองอำเภอ
ก็คืออำเภอหนองเรือและมันจาคีรีในครั้งนี้นะคะ
มีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามข้อมูลของกรกตนะคะ
ก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะคะ
ทั้งหมดมีสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหน่วยค่ะ
เฉพาะในหน่วยเลือกตั้งที่สามที่วัดสิทธิการามนี้นะคะ
ก็มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบสี่ คนค่ะ
ค่ะหลัง หลังจากที่ทีมข่าวของเราได้มาปักหลักตั้งแต่เช้านะคะ
สังเกตการณ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่วัดสิทธิการามนี้นะคะ

เนื่องจากว่ามีการเข้าใจผิดนะคะของประชาชน
บางคนก็เข้าใจผิดว่ารายชื่อของตัวเองมาอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งนี้นะคะ
แต่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้นำบัตรประชาชนมานะคะ
ซึ่งจากการสอบถามพูดคุยกับหลายคนนะคะ
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการได้ตรวจรายชื่อนะคะ
เพราะว่าทางกรกตเนี่ยเพิ่งจะมีการเอารายชื่อมาติดนะคะ
จึงให้ทำให้เกิดความสับสนในการตรวจรายชื่อ
แล้วก็เดินทางไปที่หน่วยผิดหน่วยเลือกตั้งค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มาเกาะติดค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากวัดศรีธิการาม

ขอบคุณคุณสิริวัลด้วยนะคะสำหรับเขตเจ็ดจังหวัดขอนแก่น
มีสองอำเภอด้วยกันนะคะอำเภอมันจาคีรีและอำเภอหนองเรือนะคะ
ใครที่มีสิทธิ์รู้ตัวว่าอายุมากกว่าสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ
ยังมีเวลาหลังจากนี้ไปนะคะปิดหีบ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ค่ะ